มันจะรักจะหวีดกันจะหวานกันที่ไหนเวลาใดก็ย้ำได้ ดูอย่างคู่ของแม่โยยศกับหนุ่มเด็กเตอร์สิคะโอ้โห work out ไปสวีทไปไม่ไหวแว
ก็ออกมันทั้ง full body ไปเลยสิคะเออ ออกกำลังกายยังไงให้คนโสดตายเรียบ
ใครไหวไปก่อนเลย ดันแค่ดูคู่นี้ ดันก็เหนื่อยแน่
เจาะแจ๊ริมจอ